ก่อนจะไปพบกับทอล์กโชว์ในวันนี้
ขอนำทุกท่านไปพบกันกับอีกหนึ่งศิลปินรุ่นใหม่
ที่รักในศิลปะวัฒนธรรมไทย
ที่รักในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของคนไทย ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ในวันนี้ครับศิลปินท่านนี้จะมาขับเสภา
ถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึก
ที่มีต่อพระองค์ท่าน ถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึก
แทนประสบกนิกรของพระองค์ท่าน คุณเก่ง ทัชยะ ประทุมวันครับ
ยิ่งกว่าสิ้น ตะวัน สิ้นจันทร์ ชาย
หน้ามืดดับ อับแสง
แรงมาลาย โลกธาตุแตกสลาย องค์ภูมิ มิพล
น้ำตารินทุกยอมย่านทุกบ้านยาว
ใจดวงเศร้า จิตดวงโศก โลกสาบเนอ สน
ทรายทุกเม็ด ดินทุกก้อน ก็ร้อนรน
เลื่อนดาวหล่น โลกอับสิ้น ดับดิน
ฟ้า ถ้าทรงเป็น ทุกอย่าง สร้างประเทศ
ทะทรงศักดิ์ ปักเศรษฐกิจ ลา
ทะทรงเป็นดวงใจ ให้ประชา
ทยาตราทุกถิ่นปฐพีน ได้
สิ้นพระองค์เหมือนสิ้นชีวิตชาติ
ที่ธนงองอาจก็สั่น ไหว
พระองค์ พระผ่านเกล้า ของชาวไทย
เสด็จสวรรค์ คันลาย ไปลา ลาบ
งาม ราชจะจม น้ำตาตาย ไปด้วยแล้ว
ดวงแก้วเหนือกล้าวไม่คืนกลับ
ประหนึ่งว่าชีวาวายลงพ่ายพับ
น้ำตาหล่นหลับลงบรัวพลาย

ขอ เสด็จ สู่สวรรค์ณชั้นฟ้า
ราชอยู่หลัง ยังน้ำตาไม่เหือดหาย
ภูมิพลังยังอยู่ไม่รู้วาย

อีกหนึ่งท่านนะครับก็คือนักดนตรีนะครับ

และในช่วงนี้เรียนเชิญคุณเก่ง พูดคุยกันสักเล็กน้อยนะครับ

สำหรับบทขับเสภาเมื่อสักครู่นี้
ก็เป็นบทขับเสภาที่ประพันธ์ขึ้นโดยอาจารย์ชมัยพรแสงกระจ่างครับ
ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์เมื่อปี สองพันห้า
รวมทั้งท่านเป็นอดีตนายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยนะครับ
สำหรับคุณเก่ง ในหลวงในความทรงจำของคุณเก่งเป็นยังไงครับ
สำหรับเก่งน่าจะเป็นในหลวงที่ทรงดนตรีครับ
เห็นพระองค์ท่านเล่นเครื่องดนตรีแล้วก็เป็นอัจฉริยะทางดนตรีมากๆ
กิ่งเป็นคนที่ประกวดดนตรีมาตั้งแต่เด็ก
เพลงแรกในชีวิตที่ประกวดก็คือชะตาชีวิต

รู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้เล่นเพลงพระราชนิพนธ์นะครับผม
ก็สำหรับผมในฐานะ คนหนึ่งที่เกิดมาบนแผ่นดินไทยและมีโอกาสได้ได้ อยู่บนแผ่นดินของท่านเราก็รู้สึกดีใจครับ
วันนี้อยากจะบอกอะไรถึงบรรดา คุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ณขณะนี้ครับ
เรามีพ่อที่เป็นแบบอย่างของเรานะครับ
ในวันนี้พ่อเคยทำแบบอย่างอะไรให้เรานะครับ
วันนี้เราก็จับมือกันและทำตรงนั้นไปด้วยกันครับ
ครับ ขอบคุณครับ คุณเก่งชัชยะประทุมวันครับ ค่ะ